นี้ค่ะจะพูดถึงเรื่องคดีความของคุณจุ๋ยวรัทยาแล้วก็คุณปูนพุทธิชัยนะคะค่ะ
มากว่าสองเดือนแล้วค่ะซึ่งก็สร้างความเสียหายมากเลย
กับข่าวลือที่บอกว่าเธอฝ่ายฝ่ายหญิงตั้งครรภ์นะคะคุณ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มพุธนะคะก็ได้ออกมาอัปเดตให้เราได้ทราบกันค่ะ
เผยว่าคู่กรณีเนี่ยยังไม่มีการติดต่อขอโทษใดนะคะ
ทำให้ไม่มีข้อมูลจะอัปเดตให้พี่สื่อมวลชนนั้นทราบกันในตอนนี้
แล้วก็อยากให้ทุกเรื่องนะคะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ได้จัดการตามกระบวนการทางกฎหมายจะดีกว่าค่ะ

ครับผมมันก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวเรื่อยแต่มันอาจจะช้าหน่อย
ถ้าเขาจะขอโทษจริงเขาคงติดต่อมานานแล้วครับ

คือตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ตามกฎหมายครับ
เราก็ไม่ได้อยากจะได้ยินคำขอโทษจากเขาเพียงแต่ว่า
เราก็อยากทำให้มันให้มันถูกต้องแล้วก็เป็นการเคารพสิทธิ์
ซึ่งกันและกันอย่างที่เคยตอบกันไป

ว่าอยากจะให้คดีความนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ
กับคนที่ปล่อยข่าวกุข่าวปลอมต่างคุณ
ว่ามันสร้างความเสียหายให้กับทั้งสองคนจริงนะคะ

คือคุณจุ๋ยวรัทยาเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง

แน่นอนนะคะว่าเธอต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักกันเลยทีเดียว ใช่

ว่าระวังด้วยสำหรับคนที่ส่งข่าวและคนที่เสพข่าว
ต้องยิ่งระมัดระวังต้องคัดกรองกันให้ดี
ดูกันด้วยนะคะว่าเป็นเพจปลอมหรือเปล่าเป็นเว็บปลอมหรือเปล่า

แชร์ก็ผิดแล้วนะคะคุณผู้ชมฝากกันไว้ด้วยนะคะ